แล้วก็มีการตบนะคุณผู้ชม

โดนแบบนี้คุณผู้ชมเห็นไหมที่มากันสามคน

ลูกศรสีเหลืองนี้คือน้องเตยผู้เสียหายนะ
ตอนแรกน้องเตยเอาของมาเก็บใส่ตะก้ารถก่อน

เนี่ยค่ะแล้วก็จิกหัวเนี่ยนะ

มาช่วยห้ามศึกมาช่วยห้ามทับ

ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับน้องเตย

น้องเตยอายุสิบแปดเล่าให้ฟังบอกว่า

น้องเตยเข้าไปซื้อของตามปกติเลย

เขาก็มาดักรออยู่สักพักนึงนะนะ

ไม่ได้คิดอะไรไงน้องเตยก็ซื้อของต่อ

แล้วมากันสามคนมาถามว่า

แล้วมองหนูก็ไม่ได้มองหาเรื่องด้วย
แค่มองเฉยทีนี้ค่ะ
หลังจากเกิดเหตุนะฝั่งผู้ปกครอง

แล้วก็บอกอีกด้วยว่าโดนแค่นี้มันน้อยไป

โอ้ ไปซื้อของตามปกติค่ะแล้วหนู

แล้วก็สีแดงค่ะ

พอหนูซื้อของเสร็จเขาก็มาจอด

มองเฉยค่ะแต่ว่าแล้ว
แม่ของน้องเสื้อสีน้ำเงินก็ให้
คล้ายว่าจะมาเอาเรื่องว่า

เขาก็บอกว่าหนูโดนแค่นี้ยังน้อยไปแบบนี้

แล้วก็แบบกดโทรศัพท์ไม่รู้ว่ากำลังแจ้งเจ้าหน้าที่